ไปดูท่าทีตอนนี้ดีกว่าตอนนี้สื่อมวลชนเขาแหมเช็คเสียงสวเลยนะ
คือพยายามจะต่อสายหาสวใครที่สามารถให้ความเห็นได้อะ
เช็คเสียงแบบเรียงคนเรียงท่านเรียงท่านเลยว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นยังไง
แล้วท่านจะโหวตให้ใครจะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกแบบที่เสียงมหาชนเขา
ลงคะแนนมาไหม เริ่มที่คนนี้นะครับ ค่ะ
นายวัลลบตังคณานุรักษ์นะครับหรือว่าครูหยุยสวนี่แหละครับ
ท่านชัดเจนบอกว่าถ้าใครสามารถรวมเสียงสอสอได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง
ก็จะโหวตให้ฝ่ายนั้นทันทีเขาบอกเขาชัดเจนมาตลอด
และอยากจะปิดสวิตช์สวในการ ใช้สิทธิเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะเขาบอกว่าสวไม่ควรไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
หากถามว่าปัจจุบันพรรคก้าวไกลสามารถรวมเสียงได้สามร้อยเก้าเสียง

เขาบอกว่าโหวตโหวตได้ไม่ไม่มีข้อกังขาด้วยลองฟังดูครับครูหยุยฮะ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยใครได้เสียงมากผมก็ให้ตั้งแต่พูดสมัยโน้นแล้ว
นี่คำว่ากลับมาย้อนคำว่าปิดสวิตช์หน่อย
คือพอเราบอกให้ปิดสวิตช์ไม่ต้องมายุ่งกับผมไง
ไม่ต้องว่าผมไปอยู่ไปอยู่กับคนนี้ไปอยู่กับคนนี้ไปอยู่กับคนนี้
อย่ามายุ่งกับผมได้ไหมผมก็ยึดอยู่แล้วว่าสองห้าหนึ่งเอาไปเลย
หลักบอกแค่นั้นแหละ โดยหลักรัฐธรรมนูญไงมันบังคับไง
มันบังคับนะว่าคุณจะต้องได้สองเจ็ดหกไม่ใช่สองเจ็ดห้า
ก็ยังได้ครึ่งเดียวมันต้อง สามเจ็ดหก ถูกไหม
สามเจ็ดหกมันบังคับไง นั้นมันก็ต้องหายได้
มันไม่ได้มันก็ไม่ได้หลักมันอยู่แค่นั้นไง
คือหลักการของเราคือของผมเนี่ย
ใครได้เกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรนะไม่ได้พูดถึงในรัฐสภานะ เอาก็คือ ในสภาผู้แทน
หนึ่ง หลักแบบผม มาดูท่าทีจากคุณสม
ว่าซื่อสัตย์ไหมสุจริตไหมวิสัยทัศน์ดีไหมสร้างแรงบันดาลใจและเป็นผู้นำ

แถลงว่าเขาเสนอใครเป็นนายก ถ้าเขามีพรรคไหนเข้าร่วมกันบ้าง ครับ

ก็ลองวิเคราะห์ดูว่านะครับเกณฑ์ของท่านสมชายแสวงการเนี่ยมันไปตรงกับใครยังไงหรือเปล่า

มาดูความเห็นของคุณหมออำพลจินดาวัฒนะ ท่านก็เป็นสวนะ

ร่วมกันสารพลังสร้างชาติตามบทบาทหน้าที่ของทุกฝ่ายจะดีกว่า
ประเทศไทยถึงจะไปต่อได้
ก็ชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชมความคิดเห็นของท่านนะครับนะฮะในฐานะที่ท่านเป็นสวครับ